ข่มขืนหลานสาววัยสิบสองขวบของตัวเองหลายครั้งจนน้องเนี่ย
ตั้งท้องได้เจ็ดเดือนแล้วนะคะนายสวงวัยหกสิบปีค่ะ
ปากคำเลยนะคะหลังจากตำรวจนำหมายจับรวบตัว
เมื่อวานนี้ข้อหาข่มขืนกระทำชำราวหลานสาววัยสิบสองขวบ
คือคนที่สังเกตเห็นความผิดปกตินี้คือคุณครูประจำชั้นของน้องวัยสิบสองขวบอะค่ะ
ก็สอบถามจนรู้เรื่องว่าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสวงผู้เป็นลุงเขยเนี่ย
อยู่บ้านกับหลานสาวสองคนเพราะคนในบ้านออกไปทำไร่
ก็ออกอุบายหลอกหลานสาวให้เข้ามาในห้องแล้วข่มขืนหลานเลยแล้วก็ข่มขู่
อย่าให้ไปบอกใครหลังจากนั้นก็อาศัยช่วงเวลาที่อยู่กันสองคนเนี่ย
มขืนหลานสาวตัวเองมานานหลายครั้งนะคะ
จนกระทั่งกรกฎาคมที่ผ่านมาหลานสาวประจำเดือนไม่มา
พอไปบอกลุงเขยลุงเขยทำไงรู้ไหมคะไปซื้อยาทำแท้งมาให้กิน
แต่กินแล้วเนี่ยมันไม่ได้ผลค่ะท้องก็ใหญ่ขึ้นเรื่อย
ครูประจำชั้นผิดสังเกตเลยพาไปแจ้งความเลยนะคะ
เบื้องต้นในสวงสารภาพบอกว่าทำจริงข่มขืนหลานสาวจริง สี่ถึงห้า ครั้ง
สาเหตุคืออะไรรู้ไหมคะผมรักหลานมากเพราะว่าเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก
ใช่เหรอ รักมากก็เลยต้องข่มขืนอันนี้ฟังไม่ขึ้นนะคะ
แล้วยังมาขอความเมตตาจากตำรวจด้วยบอกว่าเห็นใจผมหน่อยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ไหม
ผมต้องดูแลภรรยาไม่มีใครขับรถส่งหลานไปโรงเรียน
ตำรวจบอกอ่าได้เลยอยากให้เห็นใจใช่ไหมเอาไปเลยจ้ะสองข้อหา
กระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีโดยเด็กยินยอมหรือไม่ก็ตาม
และข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีซึ่ง มิใช่ภรรยาหรือสามีของตน
และเป็นการกระทำแก่ผู้สืบสันดารหรือสิทธิ์ที่อยู่ในความดูแลนะคะ
โอ้โหจังหวะพาไปทำแผนเนี่ยนะชาวบ้านมามองมุงรอดูกันเพียบ
ตะโกนสาบแช่งด้วยความโกรธแค้นเลยนะคะ
ข้อหาที่โดนแจ้งไปหนักมากนะคะน่าจะคิดได้บ้างนะคะ